ไปช่วยเหลือดูแลผู้ยากไร้โดยเฉพาะผู้ไร้บ้านกันบ้างนะครับ
คณะสงฆ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นได้มอบบ้านให้กับผู้ยากไร้
ในโครงการบ้านน้ำใจปั้นงามนะครับเป็นหลังที่สองแล้ว
ขณะที่ที่สกลนครทหารชาวบ้านและอาสาสมัครก็ไปร่วมสร้างบ้าน
ให้กับคุณยายวัยเจ็ดสิบปีนะครับที่ยากจน
แต่คุณยายนี้ได้รับฉายาและได้รับยกย่องว่าเป็นแม่สู้ชีวิตนะครับ
ทหารผู้นำชุมชนท้องถิ่นรวมถึงจิตอาสาจังหวัดสกลนครร่วมกันเทปูนสร้างบ้าน
ให้คุณยายอ่อนบุญตะวันอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
ในตำบลมหาชัยอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
โดยหลังจากนายพรประเสริฐ คะวันสุ นายอำเภอปลาปาก
ได้รับเรื่องร้องทุกข์ขอให้ช่วยเหลือชาวบ้าน
จากฐานะยากจนไม่มีบ้านพักอาศัย
ก็ต้องทนทุกข์ต่อสู้ดิ้นรน
เลี้ยงลูกสาวพิการแขนขาลีบนะครับมานานกว่า สามสิบ ปี

จากสามีเสียชีวิตมานานกว่าสิบปีแล้ว
ทำให้คุณยายนะครับต้องดิ้นรนเร่ร่อนอาศัยอยู่กับญาติ
เพราะไม่มีมรดกทรัพย์สินรวมถึงที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง
ด้านชาวบ้านต่างก็ยกย่องให้คุณยายละอ่อนนะครับ
เป็นแม่ผู้สู้ชีวิตนะครับ
แล้วก็ดูแลลูกพิการไม่เคยทอดทิ้ง
แล้วก็เรียกร้องสื่อไปยังองค์กรเอกชนผู้ใจบุญแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ช่วยการบริจาคช่วยเหลือสมทบทุนในเรื่องของการสร้างบ้านพักอาศัย

ซึ่งขณะนี้บ้านหลังดังกล่าวก่อสร้างคืบหน้าไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ

ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนายปากรตั้งใจตรงในอำเภอวังโป่ง
เป็นประธานพิธีมอบบ้านสงเอื้ออาทร
หลังที่สองถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตามโครงการบ้านน้ำใจปั้นงามหรือว่ารวมใจนั่นเองนะครับ
เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในเขตอำเภอวังโป่งจำนวนสิบหลัง
โดยมอบให้กับนางสังวานประเคนจิตอายุ หกสิบสอง ปี
ประชาชนผู้ยากไร้และพิการแขนขาที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง
พร้อมกับมอบเงินสงเคราะห์และก็เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
เพื่อใช้ในครัวเรือนด้วยครับ
โครงการมอบบ้านดีๆแบบนี้นะคะก็ถือว่ามีทั่วประเทศนะคะ